กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสุเทพบุอ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงาน
วันนี้ขอมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะอภิปรายเพื่อขอตัดงบกระทรวงแรงงาน นะครับลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากห้าเสือนะครับสำนัก
ปลัด กรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยชีวอนามัย
ด้วยเหตุผลอย่างนี้นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ใช้แรงงานมา สามสิบ กว่าปี เห็นว่าวันนี้งบประมาณที่ขอตัดนี้จะให้ทำเกิดประโยชน์ในการบริหารของกระทรวงแรงงานเดี๋ยวจะมีการนำเสนอต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของ การจัดหางาน ที่ผ่านมานะครับการจัดหางาน ค่อนข้างมีปัญหานะฮะเกี่ยว

บริหารจัดการให้ดีขึ้นกว่านี้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยเฉพาะโครงการนะครับ เตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน
โครงการนี้เห็นได้ชัดเจนว่าทำเป็นโครงการระยะยาว สิบ ปี
ซึ่ง วางงบประมาณไว้ห้าร้อยกว่าล้าน ซึ่งถามว่างบประมาณที่วางไว้นี้
มีหลักเกณฑ์อะไรยังไง เพราะรูปแบบการจ้างงานมีการ
เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง ชี้ให้เห็นชัดเจนแล้วว่าโครงการ
ที่จะมีการพัฒนานั้นโดยเฉพาะระบบการศึกษาหรืออาชีวะ
และในสถานการณ์โควิดขนาดนี้จะทำได้ขนาดไง
จึงจำเป็นต้องตัดลงนะครับ มาดูในส่วนของ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน งบประมาณที่ได้ไปนะครับ
ผมมองว่าการทำงานไม่เกิดประสิทธิภาพเห็นได้ชัดเจน
จากที่มีปัญหาการปิดกิจการ การเลิกจ้าง การที่ได้รับค่าชดเชย
วันนี้มีพี่น้องแรงงานจำนวนมหาศาล ที่ไม่ได้รับการดูแล
จากกฎหมาย ที่กระทรวงแรงงานเป็นผู้ถือ โดยเฉพาะการเลือกปฏิบัติ
การบังคับใช้กฎหมายมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ที่ทำให้คนงานวันนี้
ไม่มีความมั่นคงในการทำงาน มาดูเรื่องของสำนักงานประกันสังคม
จะเห็นได้ชัดเจนว่าขณะนี้นะครับผู้ประกันตนมีความเดือดร้อน
ระบบการเยียวยาไม่มีมาตรฐาน ถามว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
เมื่อปีหกสามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ทำไมคนเหล่านี้ในมาตราสามสิบสาม
ถึงไม่ได้รับการดูแล มาตราสามสิบเก้า สี่ศูนย์
วันนี้จะมีการเปิดให้มีการเยียวยา มาตรฐานมาอย่างไร นะฮะ
สองพันห้า สำหรับมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า สี่สิบ จะได้ ห้าพัน
แล้วมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่ทำงานเหมือนกัน
นั่นก็คือผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม โดยเฉพาะเกิดระบาดโควิด
วันนี้โรงพยาบาลผู้ประกันตน ซึ่งได้ค่าหัวไปจากผู้ประกันตน
มามากกว่าสามสิบปี เททิ้งคนงาน ไม่รับไปรักษา
ไม่มีวัคซีนให้ และไม่มีการตรวจให้
นำซ้ำสำนักงานการแพทย์ประกันสังคม
ยังมีการออกประกาศกฎออกมาเพื่อที่จะนำเงินของประกันสังคมไปใช้
ในเรื่องของการ ดูแลนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลต้องรับผิดชอบ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจึงจำเป็นต้องตัดงบประมาณเหล่านี้ลง
เพื่อให้เห็นว่าประสิทธิภาพในการบริหารจัดการล้มเหลว
สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน
ชัดเจนนะครับคัตเตอร์โรงงาน เกิดขึ้น
และวันนี้ก็ยังเกิดขึ้น ถามว่าชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นอย่างไร
มาตรฐานอยู่ตรงไหน ลงเข้าไปดำเนินการตรวจและมีมาตรการอย่างไร
วันนี้พี่น้องแรงงานของผมที่อยู่ในโรงงาน เราคุยกันทุกวัน
การแพร่ระบาดเกิดขึ้นทุกวัน แล้วยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้
สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ ถามว่ากระทรวงแรงงานมีมาตรการที่ดำเนินการ
ดูแลอย่างไรกับเขาเหล่านั้นในภาพกว้าง ไม่ใช่ทำเป็นรายบุคคล
ทำเพื่อคณะตัวบุคคลหรือพักพวก เป็นสิ่งที่เราจึงเป็นว่า
ถ้าดังนั้นประสิทธิภาพในการทำงานที่ไม่มีควรจะต้องตัด
แล้วนำเงินเหล่านั้นมาเพื่อซื้อวัคซีน ให้กับพี่น้องแรงงาน
มาเพื่อที่จะซื้อตรวจนะครับชุดตรวจให้กับคนงานในโรงงาน
มาเพื่อสร้างระบบ มาตรฐานโรงพยาบาล ให้กับแรงงาน
คำถามผู้ใช้แรงงานมีตลอด ตำรวจก็มีโรงพยาบาลตำรวจ
ทหารก็มีโรงพยาบาลทหาร แล้วแรงงาน
ทำไมถึงไม่มีโรงพยาบาลของแรงงาน สำคัญยิ่งกว่านั้น
วันนี้มีหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ของการทำงานจากวิกฤตที่เกิดขึ้น
ก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบ ธนาคารดังนั้นเงินเหล่านี้ตัดมาเพื่อที่จะ
ให้มีการบริหารจัดการของกระทรวงแรงงานนำไปทำธนาคารแรงงาน
เราอยากเห็นพี่น้องแรงงานในประเทศนี้มีความมั่นคง
ถ้าพี่น้องแรงงานมีความมั่นคง สามารถสับซื้อจ่ายจ่ายได้
ธุรกิจก็สามารถเดินได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้
ตัวชี้วัดที่ชัดเจนจึงจำเป็นต้องเสนอ
ให้ตัดงบประมาณลงมาเพื่อบริหารจัดการ
ให้แรงงานมีคุณภาพที่ดีขึ้นเพื่อเป็นฐานกระดูกให้กับประเทศไทยต่อไป
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณนะครับ
ต่อไปคุณทวีศักดิ์ทักษิณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมทวีศักดิ์ทักษิณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงาน
ผมขออนุญาตมีส่วนร่วม ในการอภิปรายเรื่องของงบประมาณ
มาตรายี่สิบสองของกระทรวงแรงงาน นะครับ
ผมขอเจาะจงมาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งปีนี้นะครับ
ขอรับงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่น
เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ท่านประธานครับ
หลังจากที่ผมและทีมงาน ได้ดูจากเอกสารแล้วนะครับ
จะพบว่า งบประมาณร่วมเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนี้
ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในปีนี้ ยังคงใช้ไปในรูปแบบ
ของการฝึกคนให้ทำของชำรวยนะครับ
ส่งคนนะครับหรือว่า ส่งเสริมการช่างเชื่อม
สำหรับการส่งออกแรงงาน ซึ่งโควิดนี้ก็เกือบสองปีแล้วนะครับ
เราไม่มีการแทบจะไม่มีการส่งแรงงานออกไปต่างประเทศนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเห็นตอนนี้เรื่องของ
งบประมาณที่ใช้ในการพัฒนาก็คือเรื่องของการจ้างเหมาแรงงาน
ในสามจังหวัดภาคใต้ยังคงมีมาอีก ผมก็เลยมองว่ากระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ อาจจะกลายเป็นต้นตอนะครับของการละเมิดสิทธิแรงงานหรือไม่
ถ้ายังคงใช้งบประมาณในการพัฒนาคนแรงงานอยู่แบบนี้
ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับจากที่เอกสารที่ได้เห็นตอนนี้นะครับ
ซึ่งผมจะถือว่าเป็นงบประมาณบรรทัดเดียว รวมถึงงบประมาณที่มา
งบโครงการที่หนึ่งนะครับ โครงการเพิ่มพูนมูลค่าผลผลิตแปรรูปเกษตร
ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผมยอมรับว่าผมทำงานมาตั้งแต่ปี
ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจนผมมาเป็นผู้แทนราษฎรเมื่อปีสองพัน
หกสิบสอง ผมไม่เคยผ่านการอบรมนี้
และผมถามเพื่อนร่วมงานว่า โครงการแบบนี้ถึงใครบ้าง
รวมถึงเมื่อก่อนที่จะมีโควิดกรรมาธิการของพวกเราที่มีโอกาสได้
ไปพบปะ กับพี่น้องแรงงานในต่างจังหวัด ที่เราเรียกว่าแรงงานภาคเกษตร
เราถามว่าเคยมีโครงการแบบนี้ไปกับพี่น้องแรงงานภาคเกษตรไหม
ทุกคนตอบไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีกระทรวงแรงงานอยู่ที่บ้านตัวเองในต่างจังหวัด
ฉะนั้นเงินแปดล้านนะครับที่ตั้งกับโครงการพัฒนาที่ผมว่ามาเนี้ย
ผมคิดว่าไม่น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้
มาดูโครงการต่อไปครับ โครงการ เพิ่มประสิทธิภาพ
นะครับผลิตภาพ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายภาพนั่นเอง
นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโครงการเดิมอยู่เหมือนกันกับที่ผมอภิปรายมาตอนแรก
นะครับ โครงการพัฒนาผู้ประกอบการกิจการสมัยใหม่
เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าสินค้า ใครครับคือคนกลุ่มนี้
ที่จะมารับการฝึกอบรมในมูลค่าที่กระทรวงแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งงบประมาณไว้ ห้าล้านบาท โครงการเพิ่มทักษะ
นะครับกำลังแรงงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ เหมือนเดิมครับ
อยู่ตรงไหนตอนนี้ อี อี ซี ยังไม่เริ่มขึ้น โครงการนี้เขียนมาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ
แล้วปีที่แล้ว ผมจำได้ว่าผมอภิปรายตอนงบประมาณเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท แล้วก็รัฐบาลก็ใส่งบประมาณนี้มาเพื่อที่จะไปทำเรื่องของโครงการพัฒนา
นะครับกำลังแรงงานของ อี อี ซี หรือว่าโครงการใหม่ โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานรอรับการท่องเที่ยวและบริการ
คุณก็รู้ครับว่าปีนี้ภาคบริการนั้นจอดสนิท ตั้งแต่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เรื่องการท่องเที่ยว
จนมีผู้คนมาร้องเรียนที่กรรมาธิการการแรงงานของผมและเพื่อนเนี่ย

แทนที่จะคิดแผนแผนนี้ว่าจะทำยังไงดีกับเรื่องของงบประมาณที่มีอยู่
ท่านประธานครับ ผมเป็นผู้ใช้แรงงานมาก่อน
ผมเคยเป็นประธานบริหารสภาพแรงงานมาก่อน
เรื่องเงินในการบริหารองค์กรนั้นสมาชิกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
คุณ รายงานงบประมาณประจำปีผิดแม้แต่สตางค์แดงเดียวในปีนั้น
สมาชิกไม่ยกมือรับรองให้ สิ้นสุดการกรรมการณวันนั้นรวมถึงผิดกฎหมายด้วย
วันนี้นะครับคนแรงงานเขารู้แล้วว่า งบประมาณที่เขามีอยู่เนี่ย
เขาเสียภาษีมาเนี้ยผมเคยไปเปรียบเทียบว่า
ก่อนหน้านั้นคุณเคยเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน
เขาจะได้อะไรจากการเสียค่าบำรุงสมาชิก
ผมบอกว่าวันนี้ก็เหมือนกันคุณเป็นพนักงานคนทั่วไป
ถึงคุณจะไม่เป็นสมาชิกสหภาพแต่ปีนี้คุณเสียภาษีกับภาครัฐ
ปีหนึ่งไม่น้อยครับโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์ที่ผมเป็นอยู่
ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า แสนบาทต่อคนต่อปี
วันนี้เขากลับมาถามพวกผมแล้วในฐานะของผู้แทนราษฎรตัวแทนของคนแรงงานว่า
เขาจะได้อะไรเขาคาดหวังจากการจัดสรรงบประมาณในปีนี้
ของกระทรวงแรงงานว่าจะตอบโจทย์คนแรงงานอย่างไร
ที่คุณบอกว่าคุณจะดูแลแรงงานเป็นอย่างดีในจำนวนคนถึงมหาศาล

ท่านประธานครับณวันนี้สถานการณ์ณตอนนี้
ประชาชนกำลังเดือดร้อน สิ้นหวัง
แต่งบประมาณในการจัดสรรวันนี้ไม่ตอบโจทย์ และ
หลายคนนะครับ สมาชิกหลายท่านอภิปรายเรื่องการล็อกดาวน์
ท่านทราบไหมครับว่าผมกับทีมงานผมเนี่ย
ได้สละเงินส่วนตัว และพรรคจัดสรรหาให้
จะไปเยี่ยมเยี่ยนพี่น้องที่อยู่ในแคมป์คนงาน สามถึงสี่ร้อย แคมป์
ที่รัฐบาลบอกว่าจะดูแลเขาเนี่ย บางจุดบอกว่าไงครับ
เขาอยู่ถึงสามร้อยคนช่วงเช้าข้าวกล่องมาแค่ห้าสิบกล่อง
ช่วงบ่ายไม่เห็นช่วงเย็นไม่มี หนำซ้ำโซนตรงนั้น นะครับ
ในการที่จะไปหาซื้อข้าวปลาอาหารก็ไม่มี นี่ครับว่า ผมว่าครั้งนี้มันจะสะท้อนแล้วว่า
หนึ่งปีที่มันเกิดวิกฤตมาเนี่ยผมคาดหวังว่าจะเห็นการจัดสรรของกระทรวงแรงงาน
ที่จะตอบโจทย์ในการฟื้นฟูนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้
นะครับผมก็อยากสะท้อนกลับไปจนถึงกรรมธิการที่พิจารณา
สะท้อนกลับไปจนถึงกระทรวงแรงงานผู้ที่จัดทำงบประมาณนะครับ
ได้โปรดลืมตาใหม่คิดใหม่มีวิสัยทัศน์ใหม่อย่างที่ทุกคนคาดหวัง
มองเห็นในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นได้
แล้วลงมือทำให้มันถูกใจพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนแรงงาน
ที่เขาคาดหวังกับงบประมาณที่จะมาถึงผมจึงขอตัดลดงบประมาณในส่วนนี้ลง
ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ